คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนที่จังหวัดเชียงรายค่ะมีรถกระบะ
ไม่หยุดมาดูไม่ช่วยไม่อะไรขับรถหนีไปเลยนะคะคุณผู้ชมลองดูภาพเหตุการณ์
ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวจะเล่าเพิ่มเติมให้ฟังว่าสุดท้ายจับตัวได้ไหม
ชนเต็มเต็มแบบนี้ นี่ รถจักรยานยนต์นี่ล้มแบบคือกระเด็นเลยอะค่ะ ปากซอย ยี่สิบสอง ถนน
หมายเลขหนึ่งสองศูนย์สองช่วงป่าแดดภูกำยาวอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะคะ
ทางรถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นวัยรุ่นสองคน คือรถถลายไปเลยอะคนกระเด็นได้รับบาด
เจ็บกระบะหนีแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่ามีพลเมืองดีมีตำรวจ

คุยครับไหลมาครับกับปิยัตเนี่ยครับปิยัตตำรวจ

ยิงหนายิงหนาตำรวจยิงหนา
หนีแหละเนี่ย เนี่ย เออ หนีอะ
ตำรวจเพราะตำรวจยิงอะหนีอะ
เนี่ยครับพอตำรวจยิงแล้วหนีอะครับ

ตำรวจล้อมนะ มีรถขวางหน้าตำรวจมายืนล้อม
ยังไม่ยอมเลยกระบะสีขาวคันนี้
ยังพยายามจะขับรถหลบหนี

ตำรวจต้องยิงยางรถยนต์
ยิงยางรถยนต์เพื่อสกัดหลายนัดมาก

ขับไปต่ออีกค่ะเนี่ยยิงยางเนี่ยไม่หยุดค่ะ

ไปข้ามจังหวัดไปถึงตำบลห้วยแก้ว
อำเภอภูกรรมยาวจังหวัดพยาว

แต่สุดท้ายนะคะรถกระบะขาวคันนี้

ที่อยู่ระหว่างก่อสร้างเขากำลังขยายถนนนะคะ
ตำรวจก็ตามไปรวบตัวเอาไว้ได้ทัน

ใช่ค่ะก็ยิงยางแล้วอะยังบดไปแบบโอ้โห
เขาเป็นชาวอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงรายนะคะ
แต่เขาคล้ายกับคนสติไม่สมประกอบพูดจาไม่รู้เรื่อง
ก็เลยนำตัวไปโรงพักประสานญาติมาสอบถามเพิ่มเติม
ญาติให้ข้อมูลว่านายสิทธิชัยป่วยเป็นโรคสมองฝ่อ
ป่วยมาปีกว่าแล้วเคยรับการรักษาที่จังหวัดเชียงใหม่
ปกติญาติไม่ให้ขับรถ
แต่นายสิทธิชัยอาศัยจังหวะที่คนในบ้านเผลอค่ะ
คนในบ้านไม่เห็นแอบเอารถออกมาขับ
ก็เนี่ยมันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้
เบื้องต้นญาติยินยอมชดใช้ค่าเสียหาย
ค่ารักษาพยาบาลค่าทำขวัญให้กับคนเจ็บทั้งสองคนค่ะ